เมื่อบัวขาวพูดคำว่า ศจิกายน

เดือนพฤศจิพฤศจิพฤศจิโอ้

พฤศจิ พฤศจิ

พฤศ พฤศจิกา

เดือนอะไรใครจะจิกใครอะ พฤศจิ
จะจะฉีกอะใครอะครูภาษาไทย

คือฉันก็พูดเริ่มไม่ได้แล้ว

แต่พูดถึงคำนี้ก็พูดยากนะพฤศจิกายน เป็นคำ

คำไหนที่แบบว่าเวลาพูดแล้วมันจะติดทุกทีพูดไม่ได้

คำว่าอะไรของพี่บุ๊ค อ๋อ สาธารณสุข สาธารณสุข

ธนสุข ของน้ำแข็งจะคำว่าสถิติ

สติติสติติอยู่อย่างนี้ ใช่ หรือไม่ก็ต้องตั้งสติหน่อย

เนี่ยมันจะมีความยากอยู่เนี่ย

นี่ต้องขานวันเดือนทุกทีเลยนะ

สองเดือนสิบเอ็ด เออแบบนี้ดีกว่า